ไหว้เทวรูป

ขี้ผึ้ง ขี้ผึ้ง ฮะ ขี้ผึ้ง

อ อุ้ย แข็งแรง

อ๋อ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยหู หู ตา

ทำไมน้ำตาคอเบ้า ขี้ผึ้งมีน้ำตาด้วย
พี่นุ้ย พี่นุ้ย จริงเหรอพี่

เคยบนมาแล้วที่หวยออกหกห้าพี่ก็ถูก

สุดยอดอะ ซื้อทองมาแปะให้เขา

แปะทองนะจ๊ะที่ให้โชคให้ลาบหนูนะจ๊ะพ่อจ๋า
แตะตองนิดนึงอืม

ต้องบนบ้างแล้วแหละ ยังไม่หมดนะ

เดี๋ยวเขามาส่ง

เออ

โถไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น
นี่ทำมาจากหินอะไร เฮ้ย

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวจะเป็นขี้ผึ้งอะ เฮ้ย

ร้อยเข้าไปไง จริง จริงป่ะ ใช่ใช่ เป็นไปได้ไงวะ เฮ้ย อยู่ตรง

โห

นี่เขาศักดิ์สิทธิ์จริงเหรอ เออ เจ้าพระคุณ ย้าย

จ้ามาจ้ามาจ้าเออ ใครเผาหญ้า โอ้ยเหม็นหนวด เจ้าประคุณ

ขอให้ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยเถอะ

โอ้นี่พี่ ถามจริงๆอะ อะ

เดี๋ยวก่อนนะ

อ๋อ

จะบอกให้ถ้ามันดีจริงนะจะเอามาอีกหลายองค์เลย
แล้วเดี๋ยวนี้นะเขามีกำไรอะไรมาขายด้วยนะ
เยอะแยะเลยชมพู่ก็ขายจุ๊บจิ๊บก็ขาย

เดี๋ยวต้องหาน้ำให้เขาก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร

ใครผ่านไปผ่านมาก็กราบไหว้ได้เป็นสิริมงคล ผมว่า
ดี๋ยวเดี๋ยวถวายเทวรูปนิดนึง อ่า
ดีนะถ้าให้ท่านกินอิ่มแล้วเราก็จะมีความ สุข ใช่เราเจริญ เราก็จะไม่ อดไม่อยาก
ใช่ อืม ของอย่างนี้ เจริญก้าวหน้า เออ ถวายยังไงได้อย่างนั้นเลย

มาแล้วอ่า ทีนี้แหละติดคอที่ จะไปปรุงให้ท่านทำไมล่ะ

ท่านก็ต้องการรสชาติบ้างเหมือนกันนุ้ย

ได้ได้ ได้ ครับ ไม่เกี่ยวกับพวกเราสามสี่คน ใครอยากมาขออะไรก็ขอเลยจ้ะ

จะซื้ออะไร เออ ใครอายวะ อะไรพี่ ได้ยินเสียงใคร

ขี้ผึ้งมาจากดินเจ็ดป่าช้า

ของจริงแหละมันเป็นขี้ผึ้งบูชาได้น้อง
นี่พูดและหาว่าโกหกนี่เชื่อไหม

อ๋ออ๋ออ๋อ นะ นี่ลูกค้าแล้วเนี่ย

นะลองแตะดูแตะดูของ
เอาแล้วมึง เหมือนจริงเหมือนจริงมากเลยพี่
มันเป็นขี้ผึ้งนำเข้ามันจะแข็งคล้ายๆเลซิ่ง

อย่างเลยพี่ สาธุเจ้าพ่อ ทุกอย่าง บนก่อนเลยอันดับแรก
ขอให้แฟนลูกช้างกลับมา
ทีเถิด หายไปแล้วต้องสองวัน
สามวัน ตามก็ไม่เจอ เอ้า เขาไปกับแขกเปล่า
เขาจับได้ ได้ว่า จับได้หาว่าผมมาคุยกับผู้หญิง เอ้าทำไมน้อง
เอ้า จับ เจอใน เฟซบุ๊ก โอ้เหมือนพี่ บอลเลย เหรอ

สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะ
ขอให้ลูกช้างร่ำขอให้ช้าง รวยถ้าลูกรวยนะ ไอสัตว์นี่รู้อะไรไม่ได้
น้องน้องโทรศัพท์ออกมา สายเข้ามาลูก เออ โอ้ เอาละเป็นเรื่องแล้ว ครับใช่ใช่ใช่ใช่ โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับ ทะเลาะกับแฟนแล้วเพี้ยงโทรศัพท์ทิ้งเลยทำไมอะ ฮะ เขาแค่มีโลกสองใบ ทำไม ทำไมแล้ว
โลกของเขามีแค่สองใบ อืม แต่จับ
อะไรดาวเคราะห์แปดดวงทำไมอะไร ไม่เล่นไม่เล่นแล้ว มาทำไมมาทำไม กลับมาแล้วเหรอ เนี่ยอ๋อปิดทองนะ แฟนผมกลับมาแล้วครับ กลับมาแล้วศักดิ์สิทธิ์มากเลย ปิดทองฝังลูก

นี่ใครมาแปะที่ฟันเหลืองเลย ไม่ใช่แล้วเหลืองอยู่แล้ว

แล้วครับ เฮ้ยน้อง ในเมื่อกลับมาแล้วนี่พี่บอ
ให้นะ น้องจะต้องแก้บนนะครับ พี่บอกได้เลยว่าเพราะ

มาให้เรา ใช่ถ้าน้องไม่แก้บนมันจะ
ติดสินบาทน้องจะฆ่าสินบน
ทำมาหากินไม่เจริญเข้าใจไหม
แต่ถ้าน้องแก้บนแล้วความเจ็บก็จะไม่ได้
ความไข้ก็จะไม่มีจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี

เป็นหูทอง มึงไม่แปะตัวทีอะ แปะที่มือ

สะดือไม่เกี่ยวเอารวมเลย

แปะตัวเนี่ยเป็นตัวทอง อ๋อ

โอ้ตา
โคตรโหดเลยขยี้ตา

เองต้องแก้บนไม่งั้นมันจะติดตัวเองตลอดไป
ผมบนสังฆทานไว้เลยพี่
โอ้โหไอ้หนูสังฆทานด้วย สังฆทานอีกแล้ว
ยังไงดีอะพี่ สังฆพันธ์นะครับ สังฆพันธ์หรือเปล่า อันนี้ดอกบัวราคาถูกที่สุด นี่คือพานบัวหลวงราคาไม่แพงครับน้อง อัน
ดีกว่าเชิญเทียนน้อง น้องจะต้องจุดเทียนจะทำพิธีอะไรก็ต้องใช้เทียน
อันนี้เป็นเชิงเทียนของผมถูกกว่า ต้องมีดอกบัว
อันนี้เชิงเทียนราคาถูก อันนี้ถูกที่สุด

แล้วสรุปสังขพันธ์สามอย่างเนี้ยอย่างไหนราคา

และนี่ก็คือคำถามข้อที่สี่ของคุณอาย
ดูจากสีหน้าคุณอายแล้วไม่น่าจะใช่เรื่องง่ายซะแล้ว
จะเป็นอย่างไรช่วงหน้ามาลุ้นกัน